เยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยผู้ปกครองค่ะเตรียมเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ทัศนศึกษาเรียนรู้สัมผัสขนบธรรมเนียมประเพณีไทยค่ะ
พลตรีบุญยฤทธิ์วิศมนรองผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า
กล่าวว่าที่ผ่านมาได้ให้การสนับสนุนโครงการต่างของชาวไทยในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
เผยแพร่ข่าวสารให้ชาวไทยที่อยู่ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกได้รับรู้ทันเหตุการณ์
รวมทั้งรายงานความเคลื่อนไหวของชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกให้ทราบถึงกัน
โครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า
ให้การสนับสนุนตั้งแต่จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ
โครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่จะจัดขึ้นต่อเนื่อง มาเยือนประเทศไทยทุกๆ สอง ปีนะคะ
และครั้งนี้มีเยาวชนและผู้ปกครองทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
รวมทั้งร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ
สำหรับโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ
จะนำเยาวชนทั้งหมดผู้ปกครองเข้าถวายสการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมกับเข้าถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่สิบและถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
รวมถึงให้ผู้ปกครองและเยาวชน ได้ทัศนศึกษาสถานที่ท่องเที่ยว และเรียนรู้สัมผัสกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอย่างแท้จริง
เพื่อปลูกสร้างจิตสำนึกความเป็นไทยให้แก่เยาวชนที่เกิดและเติบโตในสหรัฐอเมริกาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังให้เยาวชนได้เข้าเยี่ยมบุคคลสำคัญ เช่น นายกรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เพื่อให้เยาวชนได้รับรู้และเข้าใจสภาพที่แท้จริงของประเทศไทย
และเกิดความภาคภูมิใจในแผ่นดินเกิดของบรรพบุรุษค่ะ